มีบ้างค่ะ ตามอย่างที่หญิงบอก เออ แล้ววันนี้เรายังรอเขาอยู่

ไม่ได้รอแล้วก็เดือนหน้าค่ะ

อย่างที่บอกมันก็คงไม่ได้ประโยชน์อะไร

ก็ให้เป็นสิทธิ์ของเขาค่ะอย่างบอกไปแล้วอะว่าเราหนูในส่วนตัวของหนูเองอะ
หนูสามารถเป็นเพื่อนได้ให้อภัยได้แต่ถามว่าส่วนที่ผ่านมามันเจ็บไหม
ก็มันเจ็บจริง ๆ กับสิ่งที่เขาทำแต่พร้อมที่จะให้อภัยถ้าเกิดทักมาเคลียร์ก็

เกตกับหนุ่มในวงการเลยไหมคะ โอ้
หนูว่ามันเป็นเรื่องของ บุคคลนะคะอย่าเอาไปรวมกับทุกคนเลย
คนเรามีทั้งแบบดีและไม่ดีและในส่วนของแต่ละคนอะ
คนคนนึงไม่ใช่ว่าจะไม่ดีทั้งหมด ส่วนดีก็มี
อย่างที่หนูบอกว่าก่อนหน้านี้พี่ตามเขาก็ดีมาตลอด
อะไรนะคะ ใช่ไหมทำไมเราเป็นคนใจดีจังเลยอะ
เออ เราดู เป็นแบบ ว่าคิดบวกไหมเราดูคิดบวกอะแปลกใจตัวเองไม่ได้ว่าตัวเองเป็นคนใจดีขนาด
ด้วยคิดบวกไหมจริงๆต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่รอบข้าง
เวลาป้อนข้อมูลให้เราก็จะแบบแนะนำแนะนำให้เราไปในทางที่ดี
เราก็เลยโอเคแข็งแรงขึ้นแล้วก็ไม่ได้มองชีวิตให้มันลบ
เพราะว่าถ้าเกิดมองลบเมื่อไหร่มันก็เหมือนกับเราทำร้ายตัวเองอะค่ะ

ให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างตอนนี้ที่แบบมันมันผ่านมาได้มันมันค่อนข้างแย่อะ
สิ่งที่เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของหญิงก็คือ

อย่างที่บอกไปว่าเราถ้าเราไม่ดีแม่เราหนักกว่า
อันดับที่สองคือเพื่อนๆ พี่ๆ แล้วก็ ประชาชนทุกๆคน
แฟนคลับที่ให้กำลังใจ